เรื่องสาวโรงงานที่เธอออกมาร้องว่าเธอโดนรถโฟล์คลิฟต์มาชน
แล้วตัวเธอนี่โอ้โหกระดูกเชิงกรานนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
กระดูกชนการร้าวแล้วก็ตามเนื้อตามตัวนี่น่วมเลย
คลิปจากโรงงานเนี่ยเห็นแล้วน่ากลัวมาก

คือคือโดนไปแบบจังแล้วประเด็นคือโรงงานจะให้เธอออก
เพราะเธอเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่
แต่ณตอนนี้เรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในข่าวนี้

เนี่ย โอ้โหแล้วเนี่ยพอจังหวะถอยแล้วก็แบบมาดูตัวเธอเนี่ยนะพนักงานผู้หญิงคนนี้เธอก็ได้รับบาดเจ็บละค่ะ เจ้าของ ติ๊กต็อก เอาคลิปนี้มาลงนะคือตัวเธอนั่นแหละ เออเออเออ ครับ

ก็เลยบอกว่ามันเป็นความผิดของคุณนะ

ต้องไปตกลงกับคนขับรถโฟล์คลิฟต์เอง
โอ้โห แต่เหตุ ไม่ใช่ของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

มันก็ต้องมีเรื่องความปลอดภัยของบริษัทหรือเปล่า

กฎหมายเรื่องความปลอดภัยในโรงงาน

พอหลังจากทางที่ เอช อาร์ เนี่ยบอกว่าจะไล่เธอออกเธอบอกว่า
มาถ้าเกิดอย่างนี้เธอก็เปิดทุกการ์ดแหละ

เอาทุกรูปเอาทุกคลิปมาลงเหมือนกันนะคะ

นักข่าวของเราค่ะไปที่บ้านที่ตำบลโพหักที่ราชบุรี
ไปเจอนางสาวโสพีแสงทองค่ะ

ว่าโรงงานที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอส
จังหวัดนครปฐมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
เลยถามไงถามคุณโสพีว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หลังจาก สิบเก้า จนเมื่อวานคือวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหม
อาการเธอดีขึ้นหรือยัง
ตัวคุณโสพีบอกว่ายังเดินไม่ค่อยสะดวกเลย
แล้วก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากบริษัทตามที่โพสต์ไว้ด้วย
มีแค่เงินจากคู่กรณีมอบให้มาเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งมันก็เป็นการเจรจากันเองและบริษัทไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ

ในส่วนของการเยียวยายังไม่มีการพูดถึงค่ะ
แต่ก็ ทางโรงงานก็มีการมาเยี่ยมเยี่ยน ถามอาการอะไรอย่างนี้
แต่ในเรื่องเยียวยายังไม่ได้พูดถึงค่ะ
แล้วในส่วนที่ว่าเราโดน รถชนในโรงงานนะคะเขาว่าไง
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับทางโรงงานค่ะ
เราต้องไปคุยกับฝั่งคนที่ชนเราโดยตรงเลยโดยส่วนตัวเลยค่ะ
คือตอนนั้นทางโรงงานเขาบ่ายเบี่ยง ใช่ค่ะ

คือเรื่องนี้พอเธอโพสต์ไปแล้วก็เล่าเหตุการณ์แบบนี้ให้ฟังนะ

ทำไมต้องไล่ออกด้วยอะแค่เอาคลิปมาโพสต์แบบนี้ ใช่ฮะ
แล้วก็ตัวสามีของผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้นะ

บอกผมนะก็เคยเจอคุณ

นิ้วของผมมันถูกเครื่องจักรดูดไป
กระทั่งนิ้วผมเอ็นขาด
บอกว่าไม่เกี่ยวกับบริษัท

เออแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะ
สองคนนี้บอกเสียความรู้สึกมาก
ผมและผู้หญิงทำงานให้บริษัทเต็มที่

อืมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานนี้อะค่ะ

ปรากฏว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจังหวัดนครปฐม
มาพร้อมกับเจ้าของโรงงานเลยค่ะ ครับ

มอบเงินช่วยเหลือให้อันนี้ก็เป็นไปตามสิทธิ์นะ
แล้วเจ้าของโรงงานบอกแบบนี้
บอกว่าไม่ทราบเรื่องจากฝ่ายบุคคลเลย นั่นสิฮะ
ไม่รู้เลยว่าฝ่ายบุคคลให้เธอออก
แล้วเพิ่งมารู้จากที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
เจ้าของโรงงานบอกมันไม่ใช่แล้ว

เราเป็นบริษัทที่ดูแลพนักงานทุกคน
ความปลอดภัยในโรงงานมันต้องมีมาตรการ
นี่แหละแล้วเจ้าของโรงงานก็เลยบอกบอกว่า

คือให้คุณโสพีไปรักษาตัว
รักษาตัวให้หายหายดีแล้วอาการดีขึ้นแล้ว

นี่แปลว่าสรุปแล้วเธอไม่ได้โดนไล่ออกนะคะ

เจ้าของโรงงานเองต้องไปเคลียร์กับฝ่ายบุคคลคนที่ออกคำสั่งนั่นแหละ ใช่เคลียร์กับ เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลหน่อยว่า
การอะไรแบบนี้ทำไมปฏิเสธเรื่องของการเยียวยาดูแลความปลอดภัยลูกจ้าง ซึ่งจริงๆน่ะเขาจะต้องโรงงานเองจะต้องดูแล
ไม่ต้องห่วงนะ ทางโรงงานทางบริษัท ครับ
จะเร่งดำเนินการช่วยเหลือพนักงานของเรา
เสียไปแล้วอะคือถ้าเกิดว่าเรื่องมันไม่ได้จบที่
เรื่องมันไม่ได้มาตรงที่เรื่องไล่ออกนะ
เรื่องราวพวกนี้มันจะไม่เป็นข่าวใหญ่โตเลย
แล้วถ้าเกิดเธอเป็นอะไรไปมากกว่านี้
ขออภัยนะพิการ หรือเสียชีวิตเนี่ยค่ะเออ